นี้ค่ะทางโรงพยาบาลปิยเวทเองได้มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ทีมนายแพทย์ทั้งหลายนะคะออกมาพูดถึงเรื่องความสมัครใจของผู้ป่วย
หรือว่าพี่นวัดค่ะที่จะกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
ปรากฏว่าหลังจากแถลงไปช่วงบ่ายช่วงค่ำวานนี้ค่ะ
พี่นวัดไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คแบบดุเดือดมาก
แถมบอกเลยว่างานนี้หนังคนละม้วนจริงคุณผู้ชม
นี่คือสภาพเมื่อวานที่พี่นวัดนะคะก็ได้มีการนั่งไลฟ์ไปด้วยค่ะ
คือก่อนหน้านี้พี่นวัดในสภาพที่มีเข็มน้ำเกลือเสียบคาแขนอยู่
ไลฟ์ไปเสียงสั่นไปแล้วก็มีอาการหอบเหนื่อยเป็นระยะ
แถมยังมีอารมณ์เดือดสุดขีดค่ะ
พี่นวัดก็งัดหลักฐานค่ะว่าตัวเองติดเชื้ออย่างหนักจริง
เสียหายทั้งปอดและตอนนี้ยังเหลือเชื้ออยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และได้ออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว
แต่เรื่องที่เป็นหนังคนละม้วนกับทางโรงพยาบาล
พี่นวัดบอกเลยว่าตัวเองไม่ได้ออกมาแบบปกติ
ใช้คำนี้ได้เลยว่าเขาหนีออกมาค่ะ
เพราะว่ารู้สึกเลยว่าสองวันหลังเนี่ย
พี่นวัดอ้างว่าเจอพิรุษมีความผิดปกติหลายอย่างเลย

พร้อมกับหลักฐานที่ตัวเองต้องแอบถ่ายเอาไว้

เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของพี่นวัดกันเลยค่ะ
ผมไม่ได้ออกมาปกติแช่ไป
ขอคนละสิบแชร์แชร์ไปเลย

ผมหนีออกมา
ผมถ่ายคลิปการหนีออกมา

และ ผมถูกแอบติดตั้งกล้องวงจรปิด
เมื่อวานนี้ช่วงขณะไลฟ์เนี่ยดิฉันได้เข้าไปดูนะ

คุณผู้ชมประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนไปแล้ว

แล้วก็ตอนนี้คลิปถูกแชร์ไปกว่าแสนหกหมื่นครั้ง

ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองแบบเผ็ดร้อนเลยคุณผู้ชม
มีการกล่าวพาดพิงถึงบุคคลอื่นอีกหลายต่อหลายคน

นักธุรกิจดาราแล้วก็รวมไปถึงคุณหมอด้วยค่ะ
ส่วนประเด็นในเรื่องคลิปเสียงที่หลุดออกไปเนี่ย
นวัดบอกว่ายอมรับนะว่าของจริง

ไม่ใช่ของจริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ
อันนี้ก็เป็นเสียงที่พี่นวัดเขาได้ออกมาพูดยืนยัน

เมื่อวานนี้เชื่อว่าใครหลายคนได้ติดตามกัน
ก็น่าจะเห็นคอมเมนต์

ว่าหลังจากนี้พี่นวัดคงจะมีการตอบโต้อีก
หรือมีการพูดจาผ่านไลฟ์เฟซบุ๊ค

เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะดูว่า
หลักฐานที่ทางพี่นวัดมีเนี่ยคืออะไรนั่นเองค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองให้หายด้วยนะคะพี่ขา